ต่อกันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
ไปดูวินาทีในการบุกเข้าจับกลุ่มนักค้ายาเสพติด
นี่เป็นเหตุการณ์ที่นาทีทหารที่เจ้าหน้าที่

บุกรวบตัวนักค้ายาบ้าในพื้นที่นะครับ
ซึ่งประกอบด้วยเยาวชนอายุ สิบแปด ปี
อยู่หมู่ห้าตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขต
พร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวนสามเม็ด
ผู้ต้องหารับสาภาพนะครับว่าสั่งซื้อยาบ้ามาจาก
นายวีรพัฒน์บุตรศรีหรือว่าแชมป์
คนค้ายาบ้าหรือว่านายแชมป์คนนี้ก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง

เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวนายแชมป์เอาไว้ได้อีกคน
ค้นในตัวของนายแชมป์ก็พบของกลางยาบ้าจำนวน สิบแปด เม็ดนะครับ
สอบสวนในแชมป์ให้การว่าสั่งซื้อยาบ้า
มาจากนักค้ายาบ้าที่ชื่อหนึ่งนาโพ
บ้านอยู่ที่ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชายเขต
ในพื้นที่ของเพชรชบุรีกับสมุทรสาครนี่แหละครับ

แต่ว่านายหนึ่งหลบหนีออกไปได้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนนะครับสพสนามชายเขต
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งแม้ว่าจะจับกลุ่มได้จำนวนยาเสพติดไม่มาก
แต่ว่าเป็นการตัดวงจรขบวนการค้ายาเสพติดในชุมชน
ลงไปได้อีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่ามีเยาวชนเข้าไปเกี่ยวเนื่องด้วย
อันนี้ขออภัยเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ฉะเชิงเศร้า
อันนี้คือที่ฉะเชิงเซาที่สนามชายเขตนะครับ

อยู่บ้านหมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองจอก อำเภอท่ายางนะครับ

ซึ่งเขาซุกซ่อนอยู่ที่ทุ่งนาหมู่หนึ่ง
บ้านหนองทรายตำบลปึกเตียนอำเภอท่ายาง
ก็ไปพบยาบ้าจำนวนถึง สามพัน เมตร
ซุกซ่อนอยู่ในหลุมดินริมคันนา

รับแจ้งจากตำรวจจังหวัดสมุทรสาคร
บอกว่าสามารถจับกลุ่มตัวนายวิวัฒน์โหติวงศ

ชาวอำเภอโพธาบรามจังหวัดราชบุรี

พร้อมของกลางยาบ้ากว่า สามหมื่นเมตร
ได้ที่บริเวณริมถนนพระราม๒
ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลมหาชัย

ก็เบื้องต้นนั้นนายวิวัฒน์สารภาพว่า

แล้วก็ยังมีพ่อค้ายาเสพติด

สั่งยาบ้าล็อตดังกล่าวมาพร้อมกัน
นี่แหละครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้

คือสมุทรสาครแล้วก็จังหวัดเพชรชบุรี

สืบสวนจากผู้ที่ถูกจับกลุ่มได้

แล้วก็บอกว่ามีพ่อค้าอีกคนนึง

ตำรวจขยายผลจับกลุ่มตัวนายสวัย

ซุกซ่อนยาเสพติดยาบ้า สามพันเมตร